ท่านผู้ชมครับ สิบเก้า กันยายนนี้เนี่ยกลุ่มประชาชนปลดแอกแล้วก็
เยาวชนปลดแอบเนี่ยนัดชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้มันก็เลยมีข่าวสารออกมา
โดยเฉพาะกระแสเรื่องว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหารนะ
ก่อนที่จะมีการชุมนุม สิบเก้า กันยายนนี้
นักข่าวก็เลยถามเรื่องนี้ เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ
ว่าบรรยากาศในช่วงเวลานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ

ก็ใครพูดอะไรมาก็ไปหาคนนั้นแล้วกัน
ใครที่เปิดเผยเอกสารต่างผมก็ไม่ได้ไปกำชับบัญชาอะไรเป็นพิเศษหรอก
ก็ดูแลให้เขาปลอดภัยนั่นแหละนะ
ก็ถือว่าเป็นการชุมนุมหากว่าชุมนุมโดยไม่รุนแรงก็ว่าไปนะตามสิทธิของท่าน
เฮ้ย ไปกลับบ้านเลย

นักข่าวบอกก็ตามข่าวกระแสข่าวก็ทหาร
ท่านบอกว่าอย่าเอาทหารมาเกี่ยวกับเรื่องนี้
นะกระแสข่าวปฏิวัติสิบเก้ากันยายนเนี่ย
นะครับล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางรองโฆษกองทัพบกพันเอกหญิงสุริจันทร์งาทองนะครับ
บอกว่าเรื่องการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทธโปรกรณ์
เพื่อทำการฝึกภาคสนามตามวงรอบของปีงบประมาณหกสามในช่วงเวลานี้เนี่ย
พอคนไปเห็นก็เอามาผูกโยงกับกระแสข่าวการปฏิวัติยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะ
อันนี้ทางกองทัพบกก็ชี้แจงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะนะคะ